ออกมาเปิดใจนะคะว่าผูกพันมาก
คือเอาพูดตรงช่วงที่เขาไม่สบาย
แล้วก็ทีมงานของเราไม่เคยทอดทิ้งเลย

บอกว่ารักไทยรัฐทีวีมากนะคะ
ที่สำคัญค่ะเพื่อไม่เสียลายตลกนะคะ

พี่แจ๊คเขาฝากทักษะการโชว์สกิลปล่อยมุกนิดนึง
ว่ายังแหลมคมเปี๊ยบจ้างได้นะคะคุณผู้ชม
ไม่เชื่อไปฟังพี่แจ๊คเชิญยิ้มเปิดใจกันเลยค่ะ
ถ้าเป็นงานอื่นเขาอาจจะหาคนอื่นไปแล้ว
ไม่รอเราเราก็เลยรู้สึกว่า
ยังไงก็รู้สึกอบอุ่นกับออฟฟิศแล้วก็ไทยรัฐทีวี
ค่ะก็คือว่าอยู่กับพี่หยวนกับพี่ลุงนี่มายาวมาก
ที่สุดเลยอยู่กันมาห้าปีทำได้อย่างไร
ได้เลย มีคนขอเยอะเราก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
เราก็เตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เขาบอกว่ามีอำเภออยู่บนใบหน้าด้วยนะ

ตาคลีอยู่นครสวรรค์

จริงมุกคุณผู้ชมมันมียาวกว่านี้นะคะ
มันเลยมาที่บาร์ที่ไหล่ถึงคือแบบว่าด้านล่างเลย

สี่คิ้วอำเภอสูงเนิน
ฝากติดตามด้วยนะคะออฟฟิศนี้มีลุ้นนะคะทางไทยรัฐทีวี